คุณผู้ชมครับมาดูที่จังหวัดชนบุรีกันนะฮะ
สาววัยสิบห้าปีติดอยู่ในลิฟต์ในอพาร์ทเมนต์
คนในอพาร์ทเมนต์ตกอกตกใจกันหมด
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
สาวคนนี้นะฮะพยายามที่จะโทรออกมาเพื่อให้พี่สาวมาช่วยเหลือ
พี่สาวก็แจ้งกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ
คุณไปดูวินาทีในการช่วยเหลือหญิงสาววัย สิบห้า ปีคนนี้ที่ติดในลิฟต์หน่อยครับ
คนเดียวด้วยติดอยู่ในลิฟต์กลางดึกด้วย

แล้วก็นี่เป็นส่วนที่กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
กำลังใช้เครื่องงัดเครื่องตัดทางเครื่องอะไรนะฮะ
ช่วยเหลือนางสาวบุญยิสาคือประโคนอายุ สิบห้า ปี
ให้ออกมาให้ได้หลังจากติดอยู่ในลิฟต์นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ช่วงเวลาคุณตีสาม
วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยานี่แหละครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีบุคคลติดอยู่ในลิฟท์ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ภายในซอยนกเขาพัทยากลางตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
ก็รีบนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์นะครับไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ทเมนต์ชั้นสามครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูริฟต์

แล้วก็ช่วยเหลือนางสาวบุญยิสาออกมาได้อย่างปลอดภัย

จากการสอบถามนางสาวอรณีคือประโคนพี่สาวของผู้ที่ติดในลิฟต์
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุน้องสาวลงลิฟต์ไป
เพื่อจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อชั้นล่าง

ลิฟต์มันไปค้างที่ชั้นสามของอพาร์ทเมนต์
โชคดีที่ในมือของน้องสาวมีโทรศัพท์มือถือ

น้องสาวก็เลยโทรออกมาบอกพี่สาวว่าติดอยู่ในลิฟต์

พี่สาวเองก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ทีนี้คนในอพาร์ทเมนต์บอกว่าช่วยปรับปรุงลิฟต์นี้หน่อย
เพราะว่ากลัวมันจะค้างแบบนี้อีกนะครับ